รื่องนี้เนี่ยความคืบหน้ากรณีที่มีเด็กหนุ่มวัย สิบห้า ปี
ขี่รถจักรยานยนต์ข้ามสะพานไปหาพ่อ

คือหายไปทั้งรถทั้งคนเลยเนี่ยนะคะ
เจ้าหน้าที่เขาก็ระดมค้นหาข้ามวันข้ามคืนยังไม่พบตัว
แต่ว่าล่าสุดต้องยุติการค้นหาไปชั่วคราว
เพราะพบรอยร้าวตามแนวคันดิน
ก็กลัวว่าเดี๋ยวจะเกิดอันตรายกับเจ้าหน้าที่อีกนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงเที่ยงของวันที่สิบกันยายน
ค่ะตำรวจภูธรสพทรัพย์ใหญ่จังหวัดชัยภูมิ
รับแจ้งจากนายช่างที่ดูแลการก่อสร้างอ่างเก็บลำกระจวนว่า
มีเด็กขี่รถจักรยานยนต์ข้ามทางชั่วคราว
ปรากฏว่าเขาเสียหลักล้อรถไปติดซอกหิน
ทำให้พลัดตกลงไปในน้ำตกเนี่ยค่ะตรงนี้นะคะ
ต่อมาตำรวจสพทรัพย์ใหญ่เดินทางมาตรวจสอบสถานที่
แล้วก็ประเมินสถานการณ์ว่ามันยากลำบากในการค้นหาค่ะ
จึงประสานไปที่นายอำเภอทรัพย์ใหญ่และเจ้าหน้าที่หลายส่วน
ทั้งอสทีมกู้ภัยฮุกสามสิบเอ็ดนครราชสีมานักประดาน้ำ
แล้วก็อีกหลายหน่วยงานต้องมาร่วมกันค้นหานะคะ
นายประธานพรมีวิชาผู้เห็นเหตุการณ์เล่าว่า
นายสรวิทย์ศรีสืบพันธ์อายุสิบห้าปีเนี่ย ขี่รถจักรยานยนต์มาหาพ่อที่ทำงาน
ซึ่งตรงจุดนี้มันเป็นสถานที่ก่อสร้างอ่างเก็บน้ำค่ะ
แต่ทีนี้น้องเขาต้องขี่ข้ามถนนตรงที่มีน้ำไหล
ซึ่งจุดนี้ มันอันตรายมากนะคะ แต่ก็ยังขับขี่ผ่านไป
ทีนี้คือยังข้ามไม่พ้นค่ะระหว่างทาง
ล้อรถไปติดโขดหิน รถล้มแล้วตัวนายสรวิทย์ก็ติดไปกับรถด้วย
จากนั้นถูกน้ำซัดไปค่ะทั้งรถทั้งคนจมหายไปกับกระแสน้ำ
ที่ไหลลงไปในเหวลึกถึงห้าสิบเมตรตรงจุดนี้นะคะ
ทีมประดาน้ำก็สลับสับเปลี่ยนกันค้นหาใต้น้ำ ส่วนทีมกู้ภัยที่สูงก็เตรียมอุปกรณ์
โรยตัวให้เจ้าหน้าที่ลงไปวางแนวเชือกให้กู้ภัยโรยตัวลงไปในซอกหินที่มีน้ำไหลแรง
โดยต้องใช้รถแบ็คโฮลมาทำเป็นฐานใช้เชือกมัดให้เป็นแนวนะคะ
ทางกู้ภัยจะได้โรยตัวลงไปสำรวจตามซอกหินได้ ซึ่งก็ค้นหากันแบบข้ามวันข้ามคืนแล้ว
แต่ยังไม่พบเลยค่ะยังไร้วี่แวว ล่าสุดวันนี้ค่ะเจ้าหน้าที่วิศวกรโยธาสั่งทีมงานและชุดกู้ภัยฮุกสามสิบเอ็ดจากนครราชสีมา
พร้อมด้วยชุดประดาน้ำสว่างคุณธรรมชัยภูมิ ต้องหยุดการค้นหาก่อนนะคะ
แล้วก็ย้ายเครื่องจักรออกจากบริเวณก่อสร้างทั้งหมดเพราะพบรอยร้าวตามแนวคันดิน
กลัวว่าเดี๋ยวจะเกิดอันตรายอีกค่ะพร้อมทั้งเคลื่อนย้ายเครื่องจักรขึ้นที่สูง
หลังจากการค้นหาเข้าสู่วันที่สามแล้วแต่ก็ยังไร้วี่แววนะคะ
ขณะเดียวกันก็พบว่าน้ำมันเริ่มไปกัดซะบริเวณคันดินใกล้เคียง
ก็กลัวว่าจะเกิดอันตรายอีกค่ะถ้ากระแสน้ำลดเมื่อไหร่
ก็จะให้เจ้าหน้าที่ประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งเข้ามาตรวจสอบ
แล้วก็ค้นหากันอีกครั้งหนึ่งนะคะ เนี่ยดูจากภาพน้ำแรงจริงๆ
ใช่เนี่ยค่ะดูกระแสน้ำขนาดนี้มันอันตรายมากนะคะ